นะครับ

เห็นพี่ๆนักข่าวมา

เนื่องจากว่าคือตอนนี้น้องพีเขาก็งานเยอะด้วยครับ

หลายเดือนแล้วนะครับ สามสี่อันนี้
ก็เราไม่ได้มีปัญหา คืออันนี้เป็นเรื่องของเราเลยไม่ได้เกี่ยวกับของเราความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับ
เป็นธุรกิจล้วนๆ พอคนมองว่าเลิกกันแล้วคบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ

มันก็ไม่ได้แปลว่าแบบความสัมพันธ์เราแบบยุติลงแบบไม่คุยกันเจอหน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เก่งเรื่องการทำขนมแล้ว ก็เลย น่าจะหยุดดีกว่า เหมือนจะกำลังไปได้ดีขยายสาขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเหมือนมันก็ไปถึงความฝันแล้ว

เอ่อสามปีนะครับ ส่วนตัวเองอยากจะมีธุรกิจอะไรนะ

ธุรกิจ

ถ้าใหญ่ใหญ่ขนาดไหน

ตอนนี้จริงอยากพักเรื่องธุรกิจไปก่อนแป๊บนึงครับ

คือธุรกิจถ้าจะให้ดีเราต้องมีเวลากับมัน

ก็มีบ้างครับ
ก็นานๆทีน้องพีคก็อาจจะมี

บ้าง มีเหมือนกัน มีช่วยสแกนหนุ่มคนใหม่เข้ามา
เขาไม่น่าจะส่งให้ผมสแกนตั้งแต่แรกครับมันมันไม่แปลกหรอกครับก็ไม่ไม่

ก็คุยกันบ้างครับแต่ก็ไม่ได้คุยกัน

หมายถึงว่าอองฟอง
ครับ มันก็ไม่หายหรอกครับคือ

คือคนที่หวังดีกับเราแล้วก็เราก็หวังดีกับเขาอยู่

มีก็มันก็มีครับคือผมก็จะรู้สึกว่า

ปกติถ้าคานผมจะคานอยู่กับพื้นไม่ค่อยขึ้นไปข้างบน อ๋ออ๋ออ๋อ

พ่อแม่เริ่มแบบเอออยากอุ้มหลานอยากมีหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม

เขามีถามไหมคะแบบทำไมไม่พาสาว
เขาก็จ

แต่ว่าผมก็เก็บไว้เป็นความลับดีกว่า เรา

ครับ ที่บ้าน ลงพาดหัวนี่เลยนะ

แอบโปรโมททั้งจริงหรือแท้ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง